เมืองทองทำได้ดีนะครับมีโอกาสเยอะจริงแต่สุดท้ายคมไม่พอครับ
แล้วก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ประเดิมเกมแรกด้วยการเก็บหนึ่งคะแนนครับ
แล้วก็ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าไปติดเซฟของเจมี่ยังนะครับที่ยืนปิดเสาแรกเอาไว้ได้
โอกาสยังมีมาอีกนะครับนาทีอีกห้านาทีถัดมาครับ
ก็เป็นเมืองทองได้ลุ้นจากลูกเตะมุมแล้วก็เป็นอดิษรพรมรักนะครับ
ที่มงไปลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านมือของเจมี่ยังครับ
ก่อนหมดเวลาสี่นาทีนะครับเจ้าถิ่นตอบโต้กลับมาบ้านครับ
แต่ว่าติดตัวกวินธรรมสัจจานันท์ยังปัดเอาไว้ได้โชคดีเหมือนกันนะครับลูกนี้

ครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์

นาทีที่หกสิบเจ็ดธีรสินแดงดากัปตันทีมได้ยิงเต็มเต็มจังหวะนี้นะครับ

ธีรทรบุญมาทันได้ปั่นลูกนี้
แต่ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของเจ้าถิ่นที่วันนี้เหนียวจริงนะครับ
ก็ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ

ก็เป็นเมืองทองครับที่เก็บได้หนึ่งแต้ม
แล้วก็จะกลับมาเล่นแข่งขันต่อนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับรายการนี้

แต่ว่าจะไปเล่นกันที่สนามสุพัชลาศัย

ไปดูผลอีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มนี้
เปิดบ้านเอาชนะอุซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ไปสองต่อ

และจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ทีมเจ้าถิ่นก็มาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะครับ
หลุดเข้ามาแล้วก็ยิงหักข้อไปที่เสาไกลนะครับ
มาดูความขึ้นไหวของศึกบอลไทยลีกกันต่อนะครับ

แต่ก็ได้ใช้จิตวิทยากับผู้เล่นนะครับ

ขวัญกำลังใจของลูกทีมตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้บริหารก็ยังให้โอกาสอย่างเต็มที่
ซึ่งตัวเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้
กล่าวต่ออีกว่าในซีซั่นที่แล้วนะครับ
ทีมเริ่มต้นสองนัดแรกด้วยการเก็บสามแต้ม
เมื่อคืนชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเช่นเดียวกับในปีนี้
แต่สุดท้ายก็จบรุ่นการด้วยกันเป็นรองแชมป์
ก็มั่นใจว่าทีมนั้นจะกลับมาทำงานที่ดีได้ในที่สุดครับ